บอกว่ามีเด็กอายุสิบสี่คนนึงถูกผีสิง
บอกว่าเป็นสัมภเวษีสิงร่าง
น้องไม่กินข้าวไม่กินข้าวไม่พูดคุยกับใคร
ไม่อาบน้ำมาหนึ่งปีแล้ว
กลางวันเอาแต่นอนกลางคืนลื้อของในตู้กับข้าวกินจนเกลี้ยง
แล้วบ่นแต่ว่าจะฆ่าตัวตายตอนนี้พ่อแม่ทุกข์ใจมากค่ะ
นี่แหละค่ะน้องคนนี้แหละค่ะ น้องอายุสิบสี่ปีนะคะ น้องกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ
ไม่คุยกับใครเลยนะเนี่ยไม่พูดไม่จ่าใครเลย แล้วน้องอยู่ในสภาพแบบเนี้ย
เป็นปีแล้วค่ะ ปีนึงแล้วค่ะน้องอยู่ที่ตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อ ปีนึงแล้วเหรอ
จังหวัดราชบุรี ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ ไปดูในห้อง อืม
ไปถึงตอนกลางวันไง น้องหลับ กลางวันน้องจะหลับค่ะ ปิดไฟมืดเลยเนี่ยค่ะ
นอนหลับไม่สนใจอะไรเลยปิดไฟมืดแล้วเสื้อผ้าคือเก่ามากแล้วเพราะว่า
น้องไม่อาบน้ำมาปีหนึ่งแล้ว ชุดสุดท้ายที่ใส่คือชุดนักเรียน
หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นชุดเนี้ยค่ะชุดที่เห็นเมื่อกี้นั่งเล่นโทรศัพท์อะค่ะ
นี่คือชุดสุดท้ายที่ใส่นะแล้วพอเปลี่ยนเป็นชุดที่นั่งเล่นโทรศัพท์เมื่อกี้นี้
น้องก็ไม่อาบน้ำอีกเลย แล้วไม่ออกไปไหนเลยอย่างเงี้
ไม่ออกไปไหนด้วยกลางวันหลับกลางคืนกิน นี่อันนี้เด็กผู้ชายใช่ไหม
เด็กผู้ชายค่ะ คือไม่ไปไหนจนผมยาวเลยอย่างเงี้เหรอ
ใช่ค่ะไม่ทำอะไรเลยไม่พูดจากับใครด้วย
ดูแข้งขานั้นขาลีบเล็กมากเลยนะ ผอมมาก
พ่อแม่ก็เป็นห่วงถามว่าน้องเริ่มเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
กับแม่บอกว่าเมื่อก่อนลูกเป็นเด็กที่เรียนเก่งแล้วร่าเริงมาก
จนกระทั่งปีหนึ่งก่อนหน้านี้อยู่น้องก็เปลี่ยนไป
เริ่มจากกลางคืนไม่ยอมนอนนั่งดูมือถือจนแบตหมด
หรือไม่ก็นั่งนิ่งเฉยตลอดทั้งคืนถามอะไรก็ไม่ตอบ
พาไปไหนก็ไม่ไปบอกให้อาบน้ำก็ไม่อาบเสื้อผ้าก็ไม่เปลี่ยน
กลางวันไม่แตะของกินเลยจะกินข้าวแค่ช่วงกลางคืนเท่านั้น
คือจะเดินไปที่ตู้กับข้าวไปที่ตู้เย็นแล้วกินจนเกลี้ยงตู้ คนเดียว
กลางวันนอนอยู่แต่ในห้องไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ด้วย
บางครั้งคนในครอบครัวพยายามจะเข้าไปหาเขาทำไงรู้ไหมคะ
คว้ากันไกลหรือไม่ก็มีดออกมาขู่บอกว่าถ้าเข้ามาเขาจะฆ่าตัวตาย โอ้โห
เคยพาไปปรึกษาหมอจิตเวทแล้วพ่อแม่บอกอย่าพึ่งนะ
อย่าเพิ่งคิดว่างมงายหาว่าผีเข้าอะไรไปมาแล้ว
พาไปหาหมอจิตเวทแล้วหมอก็บอกว่า ให้พาไปตรวจอย่างละเอียด
แต่พ่อแม่บอกว่าไม่สะดวกในหลายอย่างไม่สามารถพาไปได้
ก็เลยขอรับยามากินแต่น้องไม่ยอมกินไม่แตะยาเลย
น้องไม่พูดมาปีนึงแล้วค่ะ จากเด็กที่เคยร่าเริงนะ
จนกระทั่งย่าไปขอน้ำมนต์มาให้น้องอาบ
น้องพูดขึ้นมาว่าไงรู้ไหมจากที่ไม่พูดมาหนึ่งปีนะคะพี่อุ๋ย
พูดมาเลยบอกว่าทำไมไปฟ้องย่าให้เอาน้ำมนต์มารดเหรอ
รู้ไหมว่าเปียกว่าเลอะไม่เอาออกไป
แล้วก็พูดประโยคนี้ด้วยค่ะว่าขออนุญาตอ่านตามที่เขาพูดได้ไหมคะ
ขออนุญาตนะคุณผู้ชม มนุษย์เกิดมาทำไม
อยู่ไม่ถึงร้อยปีก็ตายกันหมดแล้วเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายให้หมดเลย
นี่ค่ะนี่คือคำพูดที่ออกมาจากปากน้อง
ไม่เพียงเท่านั้นทางครอบครัวเคยเดินทางไปหาร่างทรงหลายคน
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าลูกชายถูกสัมภเวษีสิงร่าง
ต้องรีบรักษาถ้าปล่อยไว้นานสัมภเวษีจะกัดกินอวัยวะภายใน
กลายเป็นร่างสัมภเวษีอะค่ะ
พูดงี้เลยนะพี่ เกิดมาก็อยู่ได้แค่ร้อยปี จะเกิดมาทำไมกันเดี๋ยวจะฆ่าตายให้หมด เขาพูดอย่างนี้เลยนะพี่เนี่ยหนูหนูลืมเล่าให้ฟังคำเนี้ยเขาชี้หน้าด้วยนะ เขาพูดอย่างนี้เลยชี้หน้าหนูเนี่ยกับแฟนนะ วันนั้นเลยคืนนั้นเลย คือในวันนั้นเลย
คุณพ่อเองก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อประมาณสักสองปีก่อน
ครอบครัวไปเช่าบ้านอยู่ในตัวเมืองอำเภอปาก
ซึ่งแถวนั้นเนี่ยมันจะมีบ้านไม้สักทรงไทยโบราณอยู่หลังหนึ่งที่ไม่มีคนอาศัยอยู่
ก็จะชอบขี่จักรยานแล้วก็ไปวิ่งเล่นรอบบ้านทรงไทย
ไม่รู้เหมือนกันว่าไปเหยียบอะไรเข้าไปลบหลู่หรือไปซุกซนอะไรหรือเปล่า
แต่ช่วงที่พักอยู่ที่นั่นก็ไม่เจอเหตุการณ์ลี้ลับอะไรเลยนะ

พ่อกับแม่บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้ว

เป็นโควิดแล้วก็พอหมดโควิดหน่อยนึงก็ โรงเรียนเปิด
เขาก็จะไม่ไปเลยหยุดยาวเลยเนี่ย
พฤติกรรมเขาก็เริ่มจากช่วงนั้นมาเลย
คือไม่ไปเลย เดี๋ยวเขาก็น้ำก็ยังไม่อาบเลยเนี่ย
ดูดูอะไรเรื่อยเปื่อยเขาบางทีเขาก็ไม่ดูโทรศัพท์นะ
บางทีโทรศัพท์ปิดเขาก็ดูแค่จอโทรศัพท์อย่างนี้
ตอนที่เขายังไม่นั่นนะยังไม่เป็นนะโอ้เขาจะขี้อ้อนมากอะ
เขาจะหอมแก้มแม่ทุกวันทุกข์ใจมากมันไม่ คุณพูดไม่ออก
ไม่รู้ไม่อยากจะบอกใครนะ
เราก็ไม่รู้จะทำยังไง อืม คือ
ทีมข่าวเราไปดูที่บ้านไม้สักทรงไทยที่เขาเล่าด้วยนะคะ
ครับ ไปเจอกับลุงย้อยเจ้าของบ้านเช่าเขาบอกว่า
บ้านไม้สักเนี่ยถูกสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบสอง อายุประมาณสัก ห้าสิบสาม ปี
เจ้าของบ้านคือพ่อตาพ่อตาคือชื่อนะอืม
เป็นครูสอนดนตรีไทยรูปหล่อใจดีไม่ดุเลย
และท่านก็เสียชีวิตที่บ้านหลังนี้ ที่ผ่านมาบ้านหลังนี้ก็ไม่เคยมีประวัติหลอน
หรือว่าไม่เคยมีใครเจอเรื่องลี้ลับอะไรเลย
มีคนอยู่บนบ้านหลังดังกล่าวไหมคะ ไม่มีเลยครับ
ตั้งแต่เขาเป็นฟาร์มกันอะไรกันจนจบเรื่องวันนี้ก็ไม่มีใครมาอยู่ครับ
นอกจากว่าลูกชายก็มาอยู่ เป็น บางครั้งครับก็ไม่เคยเจอครับ
คนเดียวผมจะเคยมาอยู่แล้วก็ไม่เห็นมีอะไร

ตอนที่เช้าอยู่ที่นี่น้องก็เป็นเด็กที่ล่าเริง ใช่
ใช่เล่นโทรตกโทรศัพท์
ตกใจนะที่คมมันโทรมาถามตกใจ
คุณผู้ชมหลายคนส่งข้อความมาเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะถ้าเป็นผีสิงจริงไม่น่าเล่นโทรศัพท์หรือเปล่า
จริงอาการแบบนี้ถ้าที่ญี่ปุ่นเขาจะมีที่เขาเรียกว่าที่เรียกเป็นโรคเหมือนแบบฮิคิโคโมริหรือว่าโรคที่เก็บตัวอยู่ในห้อง
คือเท่าที่ฟังจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากให้หมอปลามาช่วย

ก็รุ่นราวคราวเดียวใกล้กับรุ่นลูกชายผมนั่นแหละ

อาจจะเรียนออนไลน์อะไรก็แล้วแต่พอเปิดมาต้องไปเรียนเนี่ย

ผมว่าเด็กอาจจะช่วงโควิด

หลายท่านเนี่ย อ่าพอไปอยู่กับมือถือเยอะๆแล้วอยู่ทั้งคืนแบบอยู่ทั้งคืนแบบไม่มีใครมายุ่งเลย บางคนบอกเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า
แล้วพ่อกับแม่ไม่ได้เข้าไปดึงเขาออกมา
หรือไปเอาโทรศัพท์เขาออกมาหรือพาเข้าไป อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าผีเผลออะไรไม่น่าจะใช่หรอก
แต่ทีนี้ที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าพาไปหาหมอแล้ว

หมอทาง จิตเวชจิตเวช

ซึ่งการรักษาอาการทางจิตเวทเนี่ยมันต้องมีขั้นตอน

ผมว่าต้องต้องหาเวลาพาไปนะฮะ
ไม่งั้นลูกจะแย่นะครับ

อันนี้ผมขออนุญาตพูดตรงนะคุณพ่อคุณแม่อย่าว่าผมนะ
คือถ้ายังมีเวลาเปิดบ้านให้นักข่าว
มาดูลูกให้สัมภาษณ์
หรือว่าจะพาไปหาร่างทรงไปหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
นั่นแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีเวลา
เวลาเอาเวลาที่มาขอความช่วยเหลือจากทางหมอไหนก็แล้วแต่
หรือว่าจะร่างทรงไหนก็แล้วแต่

เปลี่ยนเป็นเอาเวลานี้พาลูกไปหาหมอดีกว่า
คือเบื้องต้นถ้าฟังจากคำบอกเล่าเขาบอกว่า

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่คุณพ่อคุณแม่พูดว่า
ไม่สามารถพาไปได้เนี่ยคือน้องไม่ยอมหรือเปล่า
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไปหาหมอแล้วไปเล่าให้ฟัง
แล้วเดี๋ยวทางหมอหรือทางโรงพยาบาลเขามีวิธีในการจัดการ

แล้วมาประเมินว่าจะทำยังไงในการที่จะพาเด็กเข้าไปสู่กระบวนการในการดูแลรักษา